และวันนี้หมอไก่พพาธินีนะคะจะพาไปมูที่วัดแห่งหนึ่ง
ว่ากันว่าวัดที่นี่โดดเด่นไม่เหมือนใครติดตามกันเลยในช่วงพิกัดเฮ่ง
ศูนย์รวมปฏิมากรรมทางศาสนามากมายหลากหลายที่มาที่มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์และความสวยงาม
คุณผู้ชมต้องมาที่นี่ให้ได้สักครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
และสถานที่ที่หมอกายยืนอยู่นี้ค่ะก็คือพุทธเทวสถานสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ
โอ้โหที่นี่นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบ
ไหว้บูชาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาตะลุยขอพรกันเลยนะคะตามมาเลยจ้า
พระพิคเนธขอพรในเรื่องของความสำเร็จในด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณขอในเรื่องของการเจรจาค้าขายเมตตามหานิยมขอให้ชีวิตไม่มีอุปสรรคและขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
พญานาคขอพรในเรื่องของโชคลาภเคล็ดลับก็คือเราต้องมาขอพรในช่วงก่อนกลับบ้านค่ะเพื่อที่จะนำเงินกลับบ้านนั่นเอง
เหตุผลนะคะที่สถานที่แห่งนี้ค่ะไม่ได้เรียกว่าวัดนะคะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ส่วนบุคคลค่ะ
แต่เขาก็เปิดให้บุคคลภายนอกเนี่ยสามารถเข้ามาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้ได้นะคะ
หลายท่านสงสัยไหมคะว่าทำไมที่นี่ถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่าอย่างนี้นะคะคือในอดีตค่ะเคยมีคำทำนายหนึ่งนะคะเขาทำนายไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้นค่ะ
แล้วเขาก็เลยมีความเชื่อกันนะคะว่าถ้าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่รวมกันก็จะช่วยปัดเป่าเคาะร้ายไปได้นั่นเองค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าที่นี่น่าเที่ยวมากๆเลยค่ะเพราะว่านอกจากจะเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามมากๆแล้วนะคะ
ก็ยังเป็นสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราขอพรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ รับรองว่ามาที่เดียวดวงดีคุ้มแน่นอนนะคะ
และในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะบอกได้เลยนะคะว่าจะมีสองราศีค่ะ
ที่ดวงดีได้แก่ชาวราศีเมถุนและชาวราศีกรกฎค่ะทั้งสองราศีนี้นะคะโอ้โหเขาเรียกว่าดวงดีแบบจัดหนักนะคะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีถึงแม้ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ
แต่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะแต่ถ้ามีโอกาสได้มาไหว้พระทำบุญสักนิดนึงก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆเลยนะคะการไหว้
การทำบุญก็เหมือนกับเป็นการแค่เสริมดวงชะตาแค่ทำให้เรามีกำลังใจเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของพุทธเทวสถานสมเด็จพระพุทธจารย์โตได้เพิ่มเติม
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ ราศีเมถุนต้องไปแล้ว ไปที่นี่ พุทธเทวสถานสมเด็จพระพุทธาจารย์โต อุ้ยอย่าโยนอย่างนี้อีกนะ ใช่ขอบคุณหมอไก่ไปที่ไหนนะ